ผู้ชายคนนี้เป็นพนักงานตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์
ขับไปขับมาหลงเข้าไปในป่าไปเข้าป่าไม่พอติดลมออกมาไม่ได้
แล้วขับไปคนเดียวสุดท้ายกู้ภัยครับช่วยผมหน่อยครับผมออกมาไม่ได้
ลึกมากเลยนะฮะหมู่สิบสองตำบลวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากนะฮะ
เพราะว่ามีการประสานงานจากตำรวจภูทรจังหวัดตากไปช่วยผู้ชายคนหนึ่งหน่อย
ผู้ชายคนนี้ขับรถเก่งเข้าไปแล้วบอกว่าโทรไปหาตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจครับช่วยผมหน่อยครับ
ผมติดลมอยู่ในป่าประจำรักครับซึ่งเป็นป่ารอยต่อระหว่างจังหวัดตากกับกำแพงเพชร อ่า
ผู้ใหญ่บ้านพาไปหน่อยครับนะแล้วก็ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ด้วย
รวมทั้งเจ้าที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าประจำรักเนื่องจากว่าผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ป่าเอง
แล้วก็ตำรวจเองเนี่ยเขาก็ ชำนาญพื้นที่ ป่ามันลึกมากนะแล้วเข้าไปช่วยเหลือผู้ชายขับรถเก่งคันนี้ไปติดหล่มในป่า
ก่อนจะเข้าไปคุณผู้ชมดูเส้นทางไม่รู้ผู้ชายคนนั้นเข้าไปได้ยังไงนะฮะ
คือเส้นทางมันหารือโหดสมบุกสมบันมากเลยมันบุกป่าฝ่าดงข้ามแม่น้ำข้ามลำห้วยสองแห่ง
บางช่วงบางตอนต้องใช้มีดลงไปตัดต้นไม้ก่อนนะเพื่อเปิดทางเข้าไป อืม

คือจากทางเข้าป่าเข้าไปถึงข้างในเนี่ยห้ากิโลแต่มันลำบากมากนี่
ไปไกลมาก ค่ะ นั่นสิ ไปไกลมาก นะฮะ ใจเลยเหรอ
แล้วไปเจอผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสี่ปีชื่อว่านายบรรลือฤทธิ์ ค่ะ

ก็ยังยิ้มได้ เออเขาบอกว่าเอาแล้วเป็นยังไงมายังไงถึงขับมาตรงนี้
เขาบอกว่าผมทำงานเป็นพนักงานทดสอบระบบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของค่ายหนึ่งแหละ
นะฮะคือเขาบอกว่าเขาขับรถมาแล้วมันจมโครนนะครับ
มันจมโครนมากเลยเพราะว่ามันมีทั้งฝนมีทั้งอะไรมาเนอะนะฮะแล้วก็เลยออกไปไม่ได้
นะฮะก็เลยโทรไปหาตำรวจก็เลยให้คนไปช่วยเข้าไปจากนั้นก็โทรประสานชุดช่วยเหลือนะฮะ
นำรถอุปกรณ์ชักลากขึ้นมานะฮะแล้วก็พาย้อนกลับไปเส้นทางเดิมอย่างปลอดภัย
ครับ ทีมงานที่ไปช่วยเนี่ยเจอผู้ชายคนนี้อยู่กลางป่าแล้วก็ไปคุยกัน
เอาไปฟังว่าเขาเนี่ยเข้าไปได้ยังไงครับ คือขนาดโฟร์วิวยังลำบากนะครับ อันเนี้ย

โห ดูนะฮะรถเก๋ง

ตามที่คุยมาแล้วเป็นไงบ้าง ไม่น่าเชื่อที่จะมาได้เพราะปกติโดยทั่วไปแล้ว
ถ้าสภาพรถอย่างนี้แล้วสภาพทางนี่จริงๆแล้วต้องหันรถกลับก่อน สองสาม กิโลนี้แล้วครับ
เพราะว่าเส้นทางมันเลอะมาตลอดระยะทางเลย ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมามีแค่หลุมเดียว
มันเข้ามาในป่าเนี่ยนะฮะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโอ๊ยพากันวุ่นวายพอสมควรแหละ
นะฮะแต่ว่านายบรรลือฤทธิ์เขาบอกว่าก็ผมมาทดสอบสัญญาณโทรศัพท์นะฮะ
จะใช้ได้เฉพาะคือเขาบอกว่าเส้นทางนี้มันใช้ได้เฉพาะหน้าแรงเท่านั้นนะฮะ
แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยไม่ควรเข้าไปโชคดีแสดงว่าสัญญาณโทรศัพท์ยังใช้ได้
เพราะไปติดแล้วโทรออกมาให้คนช่วยได้อันนี้คือข้อดีในการทดสอบ
คือในป่าก็ยังมีสัญญาณแต่ไม่รู้ว่าค่ายไหนนะผมไม่ได้บอก
นะฮะก็สุดท้ายก็สัญญาณมีก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไป
เอาเป็นว่าทดสอบสัญญาณโทรศัพท์สำเร็จแต่ตัวเองเนี่ยไม่รอด ไปติดอยู่ข้างใน ค่ะ เออ
ไปไกลเนอะ อย่างพี่เบิร์ตบอกอะไม่เอกใจเลยเหรอ